ประเทศแต่ว่าสถานการณ์โควิดในประเทศก็ยังไม่จบลงแค่นี้
ล่าสุดที่ขอนแก่นคลัสเตอร์ฟันน้ำนม
โอ้โหเล่นเอาเด็กในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กติดกันไปสิบเอ็ดคน
แล้ววันนี้หลายโรงเรียนนะ

ถูกต้องสาเหตุคือก็มีคุณผู้ปกครองท่านหนึ่งเขาทำงานในโรงงานอุตสาหกรรม
แล้วก็ไปติดลูกพอลูกเข้าไปที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก็ไปติดเพื่อน

แล้วผู้ปกครองคนอื่นก็ติดไปอีกนะคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้ครับที่โรงพยาบาลสุขภาพตำบลโคกสูงอำเภออุบลรัฐที่ขอนแก่น
โอ้โหก็ต้องไปตรวจคัดกองกันจ้าละวันเลย
เพราะว่าทุกคนเป็นกลุ่มเสี่ยงไปหมดแล้ว
หลังจากพบผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับเป็นเด็กในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตะบนโคกสูง
ตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาเด็กเล็กติดเชื้อไปสิบเอ็ดรายครับ
เจ้าหน้าที่ต้องนำเด็กในศูนย์นี้นะฮะรวมทั้งผู้ปกครองไปตรวจเชิงลุกทุกคน
เพื่อหาผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมแล้วก็เข้าสู่กระบวนการรักษาต่อไป
นายพยุงเหล็กดีครับนายอำเภออุบลรัฐบอกว่า
วันที่สามสิบตุลาคมเนี่ยพบว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่สิบแปดราย
โดย สิบเอ็ด รายเป็นเด็กที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบันตะบนโคกสูง
และสี่รายเป็นผู้ปกครองของเด็กนั่นแหละครับ
สอบส่วนโรคเบื้องต้นพบว่าเด็กในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่นี่ติดมาจากผู้ปกครอง
ผู้ปกครองทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งในอำเภอน้ำพอง
แล้วคนในครอบครัวของเด็กก็ติดเชื้อทั้งหมด
โอ้โหทีนี้ก็ต้องไปต้นต่อเนอะ

โรงงานมีคนติดเชื้อกันมากน้อยขนาดไหนด้วย

ส่วนเด็กที่ติดเชื้อเขาใช้พื้นที่ในศูนย์นี่แหละครับ
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโคกสูงเนี่ยเป็นสถานที่กักตัวของเด็กแล้วก็รักษา
โดยให้ครูพี่เลี้ยงเฝ้าดูอาการรวมทั้งผู้ปกครองที่ติดเชื้อก็ไปกักตัวด้วย
ทั้งหมดเนี่ยเด็กทั้งสิบเอ็ดรายตอนนี้สุขภาพยังคงแข็งแรงดี
และอยู่ในการดูแลของแพทย์โรงพยาบาลอุบลรัฐเป็นอย่างดีนะครับ
ส่วนที่ร้อยเอ็ดก็เจอไปอีกเจ็ดนะฮะเป็นคลัสเตอร์ฟันน้ำนมเหมือนกัน
ฟันน้ำนมก็คือเด็กอนุบาลฮะอีกเจ็ดรายด้วยกันฮะติดหนึ่งสะพึงร้อย
ต่อให้มีแค่เจ็ดคราวนี้ก็ปิดไปหมดแล้ว
เหตุการณ์นี้โรงเรียนอนุบาลไม่ต้องมาเอ่ยชื่อเขา
โรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่งอยู่ในอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ด
คือมีการทดสอบนะอันนี้ซ้อมนะซ้อมเปิดเรียนออนไซต์
เปิดไปปุ๊บเปิดปุ๊บปิดปั๊บเลย
ไม่ใช่เปิดปุ๊บติดปั๊บนะเปิดปุ๊บปิดปั๊บเลย
เพราะว่ามีหนูน้อยห้าขวบติดด้วยกันทั้งหมดเจ็ดคนฮะ
โรงเรียนปิดทำการเรียนการสอนแล้วมีการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ

ส่วนเด็กเจ็ดคนเป็นไงเหมือนไปเข้าค่าย
ไปอยู่ด้วยกันฮะไปรักษาอาการอยู่ที่โรงพยาบาลสนาม
ซึ่งใครเป็นคนแรกตอบไม่ได้เหมือนกัน
ใครเป็นต้นต่อของการติดเชื้อหนึ่งในเจ็ดมาจากไหนยังตอบไม่ได้

ร้อยเอ็ดเนี่ยมีผู้ติดรายใหม่เพิ่มอีกสามสิบหกแล้วนะฮะ
ดังนั้นผู้ติดเชื้อเชื้อรวมเนี่ยหนึ่งหมื่นกว่าแล้ว

ร้อยเอ็ดตายไปแล้วเจ็ดร้อยเจ็ดรายฮะ
นี่ถือว่าเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่น่าเป็นห่วงเช่นเดียวกัน
นี่ก็เป็นคลัสเตอร์ฟันน้ำนมอีกจังหวัดหนึ่งครับ ค่ะ